ช่วงเย็นวันนี้นะคะนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยค่ะก็จะลงแข่งขันรอบรองชนะเลิศนะคะ
ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก พบกับทีมชาติออสเตรเลียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีค่ะ
ไปติดตามความพร้อมของทัพชาบาแก้วกับคุณชูศักดิ์วงทองดี
ซึ่งทุกคนนะครับก็มั่นใจนะครับว่าเกมนี้จะสามารถสู้ได้อย่างสนุกสูสีครับ

ยังคงทำการฝึกซ้อมที่สนามด้านหน้าสนามมันดาราธิริสเตดียม
เพื่อเตรียมลงแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ

รวมถึงการรับส่งบอลจากเท้าสู่เท้า
เพราะถือเป็นเรื่องสำคัญในการต่อกรกับคู่แข่ง
ทั้งนี้กุญซือบอลหญิงไทยยอมรับว่า
การพบกับออสเตรเลียถือเป็นงานยาก

แต่หากทีมไทยอยู่ในฟอร์มก็สามารถที่จะเอาชนะได้

อาจเป็นข้อได้เปรียบในเรื่องของสภาพอากาศ

ถึงแม้ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม
พูดถึงออสเตรเลียเขาก็เล่นเหมือนทีมทีมเรานะคะ
ก็คือเขาเคยใช้สเปนนี่เป็นโค้ชค่ะ ก็
เขาก็ได้ดูแล้วก็เรียกพวกหนูไปประชุม
แล้วก็วางแผนว่าจะต้องเตรียมรับมือยังไงค่ะ
เราก็ต้องรัดกลุ่มในเรื่องของเกมรับให้มากกว่านี้

ผู้รักษาประตูวราพรบุญสิงห์
กองหลังสี่คนเป็นวาวรุณีเพชรวิเศษ
ดวงนภาศรีตลา ณัฐการชินวงศ์และสุนิสาสร้างไทยสงฆ์
กลางเป็นนพัฒน์ศรีเสริมศิลวรรณอินตามี

ตัวลุกใช้รัติการทองสมบัติ กาญจนาสังเงิน
โดยมีพิสมัยสอนสายยืนเป็นหน้าเป้า
คุณผู้ชมสามารถติดตามให้กำลังใจนักเตะสาวไทย

ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเมืองมันดาเลประเทศเมียนมา